ก็ยืนยันว่าอากิระนิชิโนะครับกุนซือทีมชาติญี่ปุ่นก็มีสัญญาคุมทีมชาติไทยจนถึงปี สองพันยี่สิบสอง ครับ
แต่ด้วยสถานการณ์แพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า เนี่ยตอนนี้ก็ยังต้องลุ้นว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ

ก็เปิดเผยนะครับว่าตามสัญญาของนิชิโนะจะทำทีมจนจบฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชีย
รอบ สิบสอง ทีมสุดท้ายในปี สองพันยี่สิบสอง ครับ
แต่ถ้าไม่เข้ารอบ สิบสอง ทีมก็จะคุมทีมจนจบรอบคัดเลือกเอเชียนคัพ
ในช่วงน่าจะเป็นมีนาคมปี สองพันยี่สิบสอง อยู่ดีครับ

ส่วนตอนนี้เนี่ยนิชิโนยังอยู่ญี่ปุ่นครับ
แต่มีกำหนดการจะกลับประเทศไทยแล้วนะครับ

ในช่วงประมาณหลังวันที่ สิบห้า มีนาคมครับ